ในช่วงเวลาประมาณ สิบ นาฬิกาตามเวลาในสหรัฐอเมริกา
ที่นิวยอร์กจะมีการจัดประชุมพิเศษของสมัชชาสหประชาชาติ

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ถ้าตามเวลาบ้านเราก็ประมาณสักสามทุ่ม
ถ้านับจากช่วงเวลาขณะนี้คือประมาณ สอง ชั่วโมงเศษๆนะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกัน
แล้วก็ความสำคัญของการประชุมวาระพิเศษแบบนี้
กับดรสุรินพิศสุวรรณนะครับอดีตเลขาธิการอาเซียน

สวัสดีครับผมสุรินครับ
บรรยากาศก่อนเริ่มประชุมการเตรียมความพร้อม
ณวินาทีนี้เป็นยังไงบ้างครับที่นั่นครับ

แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่จะมีการประชุม
เพื่อ ถวาย ความเคารพและอาลัย
แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราประมาณสิบนาฬิกาวันนี้ครับ
ที่สมัชชาใหญ่สหประชาชาติ
ประธานที่ประชุมคือคุณปีเตอร์ ทอมสัน
ซึ่งเป็นผู้แทน ถาวรของฟิจิ ประจำองค์การสหประชาชาติ
แล้วก็จะมีผู้แทนของห้าภูมิภาค
ที่จะขึ้นมากล่าวในนามของภูมิภาคต่าง
ในจำนวนนั้นก็จะมีไนเจอร์จากแอฟริกา
แล้วก็มีชิลีจากอเมริกาใต้
มีจอร์เจียจากยุโรปตะวันออก ครับ
มีคูเวตจาก ภูมิภาคตะวันออกกลาง

แล้วก็จะมีสหราชอาณาจักรคือคืออังกฤษนะฮะ ครับ
เป็นผู้แทนของภูมิภาคยุโรป
นางซามันต้าพาวเวอร์
ของสหรัฐอเมริกาจะกล่าวในฐานะที่เป็นเจ้าภาพ
คือที่ตั้งขององค์การสหประชาชาติที่มหานครนิวยอร์ก
แล้วก็จะปิดท้ายโดยคณะท่านเอกอัครราชทูต
ของเราเอง คุณวีรชัยพลาสัย
ทั้งหมดเนี่ยเป็นการถวายสะดุดี
แด่องค์พระมหากษัตริย์ของเรา
ซึ่งครองราชนานที่สุด
แล้วก็เป็นประมุขของรัฐที่เป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติ

และที่สำคัญคือ มี ความชื่นชม ในพระปรีชาสามารถ
ด้านการพัฒนามนุษย์ที่เรียกว่า
ซึ่งไม่ค่อยมีประมุขของประเทศสมาชิกใดที่ได้รับรางวัลในลักษณะนี้
คงจำกันได้เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤษภาคม
สองพันหก ปีที่เราเฉลิมฉลอง หกสิบ พรรษาครองราชย์นะครับ
ที่คุณโคฟี่อันนั้นได้ทูลเกล้าถวายรางวัล การพัฒนา มนุษ ใช่ ฮะใช่
ท่านโคฟีอานันต์ขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการองค์การสหประชาชาติได้
มาแล้วก็กราบบังคมทูลถวาย รางวัลที่ที่มีเกียรติ สูงสุดนี้
ในเรื่องที่เกี่ยวกับการพัฒนาพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์
เพื่อที่จะประคองและรักษาไว้
ซึ่งความสมดุลทาง สภาพแวดล้อมของของโลก

หรือเรื่องการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ
ต่างๆที่ สร้างความปั่นป่วนให้กับ ให้กับโลกใบนี้ของเราเนี่ย
พระราชดำริเรื่องเกี่ยวกับ
การพัฒนาอย่างพอเพียงเศรษฐกิจ
พอเพียงที่เขาเรียกว่า
รับความสนใจจากองค์การสหประชาชาติ
จากประชาคมโลกอย่างสูงยิ่ง
และจะเป็นมาตรการหนึ่งที่จะใช้
ในการที่จะให้ประสบความสำเร็จในการ
ดำเนินการ รักษาสภาพแวดล้อมของโลก
ไว้ตาม ข้อมติขององค์การสหประชาชาติเอง

จุดประสงค์เป้าหมายในการพัฒนาโลกอย่างยั่งยืน สิบเจ็ด ข้อครับ ครับ
และใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับในการประชุมที่จะเกิดขึ้นใน สิบ โมงตามเวลาในสหรัฐ
เป็นเป็นการถวายพระเกียรติเชิงสัญลักษณ์นะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะจะทำกับ ประมุขของประเทศสมาชิก ค่ะ
แล้วก็ในกรณีพิเศษของที่เกี่ยวกับเราก็คืออย่างที่เรียนเนี่ย ได้ได้ทรง ชี้นำประชาคมโลก
เกี่ยวกับปัญหาที่ประชาคมโลกกำลังประสบอยู่ในขณะนี้
ซึ่งพระองค์ท่านได้ประธานแนวคิดนี้มานาน
ก่อนที่โลกจะตื่นเต้นกับเรื่องของ การที่ จะไม่สามารถรักษาสภาพแวดล้อมของโลกเอาไว้ได้
และจะมีผลกระทบต่อ ชีวิตทุกชีวิตไม่ใช่เฉพาะมนุษย์ในโลกนี้
ครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญและเป็นวาระที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่ที่ที่องค์การสหประชาชาติตระหนักดี
เมื่อวันที่สิบสี่หนึ่งวันหลังจากเสด็จสวรรคตก็มีการ ถวายความเคารพโดยการยืนไว้อะไร เป็นเวลาหนึ่งนาที
พวกเราก็ทราบกันแล้ว แต่วันนี้จะเป็นทางการมากกว่านั้น ครับ
ซึ่ง ก็เป็นเป็น พิธีกรรมพิธีการขององค์การสหประชาชาติ
ในการที่จะแก้ไขความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศโลก
ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมของโลก
ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะรุนแรงและเป็นเรื่องที่ทั่วโลกมีความเป็นห่วงกันอยู่ในขณะนี้ครับ
ได้ครับเบื้องต้นสอบถามดรสุรินทร์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ